เซอร์ไพรส์กันต่อเลยดีกว่านะคะกับข่าวของดิฉัน
สำหรับการประกาศว่าอยากจะมีลูกของหนุ่มอนันดาเอเวอริงแฮม
คือหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันก็เป็นเรื่องปกติ
นี่คนแต่งงานกันไปก็ต้องอยากมีลูกหรือเปล่า
แต่จะเล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้ว่าตั้งแต่ที่หนุ่มอนันดาเนี่ยนะ
เขาคบกับแฟนสาวเปิดตัวแฟนสาวแล้วก็จูงมือแฟนสาวเข้าพิธีแต่งงาน
ทั้งคู่เนี่ยตอบตลอดเลยว่าไม่เคยคิดเรื่องลูก
ไม่เคยมีแพลนที่จะมีลูกในอนาคตด้วย
แต่ล่าสุดค่ะหนุ่มอนันดาบอกว่าผมเปลี่ยนใจแล้วครับ
คือหลังจากที่แต่งงานแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับภรรยา
ทำให้ความคิดต่างนานาที่บอกว่าไม่อยากมีลูกไม่อยากมีลูกเนี่ย
มันเปลี่ยนไปรวมถึงโดนครอบครัวทั้งสองบ้านเขาเป่าหูไง
คือคุณพ่อคุณแม่ของทั้งสองฝั่งเขาก็อยากจะมีลูก
ก็เลยมีเรื่องนี้ผุดขึ้นมาในหัว
แววมาว่าเล็งไว้อีกสักสองปี
ลุ้นว่าอาจจะได้เป็นคุณพ่อเหมือนคนอื่นเขาบ้างค่ะ
เอาจริงนะเราไม่เคยคิดกันตั้งแต่แรกว่าจะมี
แล้วก็ทางทั้งบ้านผมบ้านเขานี่เขาก็แบบ เออก็ไม่เป็นไร
คือคู่สมัยใหม่ก็ไม่ได้จำเป็นต้องมีก็ได้
พอแต่งงานปุ๊บ ทุกอย่างเปลี่ยนปั๊บเลย
ทุกอย่างก็ เปลี่ยนมาเป็นเออเดี๋ยวเหงานะ แน่ใจนะ
ก็โดนกล่อมไปเรื่อยจนก็เริ่มคิดกัน
เอาจริงเหอะเร็วสุดก็ต้องแบบ สองปีอะ
ความรู้สึกของผมมันคือ ผม

แต่ว่าผมว่าผมจะเป็นพ่อที่ดี

ว่าเราจะดูแลเขายังไงเราจะสอนเขายังไงอะไรอย่างเงี้ย ดีอะ เป็นไงล่ะ เป็นพ่อที่ดีฟังแล้วอบอุ่น เนี่ยแต่เอาจริงๆนะอย่างที่เขาบอกกันว่าผู้ชายที่

ดูเจ้าชู้ช่วงวัยรุ่นอะไรอย่างนี้แต่พอแบบมีครอบครัวลงหลักปรักฐานแล้วเขาจะหยุดได้ทุกอย่าง